อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นกับเด็กเหมือนกัน
เป็นเด็กผู้หญิงวัยเพียงสี่ขวบ
ก็นั่งรถพ่วงข้างไปกับคุณแม่เป็นแม่เลี้ยงนะครับกลางดึก
แล้วก็แม่เนี่ยแวะไปจอดรถซื้อของที่ร้านข้างทาง

อายุเพียงสิบเก้าปีเป็นชายเร่ร่อน

ชายเร่ร่อนคนนี้เคยไปขอข้าวขอน้ำแม่ของน้องคนนี้กินเป็นประจำ
แม่ก็ให้ข้าวบ้างให้เงินบ้างก็คุ้นเคยเป็นอย่างดี
ชายไม่ได้ร่อนออกอุบายเดี๋ยวจะพาไปส่งที่บ้านแล้วกัน

เพราะว่าคุ้นหน้าอยู่แล้วนะเคยเห็นมาที่บ้าน
เคยไปขอข้าวกินก็เลยไม่ได้เอกใจก็ไปกับเขา

จากคนที่เคยช่วยเหลือกันกลายเป็นคนร้ายคุณผู้ชม
พาน้องไปข่มขืนกระทำชำราวที่ขนำร้างจนสำเร็จความไข้
แล้วก็เอาน้องไปปล่อยเอาไว้นะครับ
แต่สุดท้ายไปไม่รอดโดนจับนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดห้าทุ่มเศษที่ผ่านมา
ตำรวจก็รับแจ้งมีเด็กผู้หญิงคนนี้ถูกข่มขืนในขนำร้าง
ในพื้นที่หมู่สามตำบลแหลมศักดิ์อำเภออ่าวลึกที่กระบี่ครับ
คนร้ายชื่อว่านายสรายุทธ์สาวชะอุ่มหรือว่าซีอายุสิบเก้าปี
หลังก่อเหตุก็วิ่งหลบหนีไปซุกซ่อนตัวอยู่ในป่าแล้วครับ
ตำรวจฝ่ายปกครองชาวบ้านกว่ายี่สิบคนปิดล้อมพื้นที่ตามจับกลุ่ม

รุ่งเช้าจับกลุ่มได้เพราะว่าเจ้าตัวก็ไปนอนในป่า
พอสว่างก็มองเห็นก็จับกลุ่มแล้วก็เอาไปสอบสวนที่สพอ่าวลึก
ก็ไปตรวจปัสสาวะก็ฉี่ม่วงด้วยครับมีสารเสพติดด้วยอะไรด้วย
ส่วนเด็กที่เป็นผู้เสียหายถูกนำตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกระบี่ครับ
มีเลือดไหลออกมาจากอวัยวะเพศแล้วก็มีร่องรอยการถูกข่มขืน
ก็เลยให้นอนรักษาตัวเพื่อตรวจสอบร่างกายเพิ่มเติม
ระหว่างที่แม่เลี้ยงไปซื้อของเอาน้องผู้หญิงนั่งไปด้วย
นี่ครับเป็นภาพจำลองเป็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างแบบนี้
แล้วแม่ก็ไปจอดแวะซื้อของที่ร้านค้าริมทางก็จอดรถริมถนนแบบนี้
น้องนั่งอยู่ที่รถคนเดียว นะฮะสักพักหนึ่งครับนายซีครับ
เด็กผู้ชายเร่ร่อนคนนี้นะฮะก็รู้จักกับเด็กอยู่แล้วแหละ
เพราะว่าเคยไปขอข้าวกินที่บ้านไปขอเงินแม่ที่บ้าน
น้องก็เห็นอยู่บ่อยครั้งเดินผ่านมาเห็นน้องนั่งอยู่ที่รถคนเดียว
ก็เลยทำทีเป็นการพูดคุยออกอุบายครับอ้าวเดี๋ยวพี่พาไปส่งที่บ้านแล้วกันเนอะ
รู้จักกันอยู่แล้วนี่ก็พาไป แต่สุดท้ายพอน้องยอมไปด้วย
กลับพาน้องไปที่ขนำร้างในสวนปามคุณผู้ชมอยู่จากห่างจากร้านนี้สักประมาณสองกิโลได้
แล้วสุดท้ายนะลงมือข่มขืนน้องเนี่ยใต้ถุนที่ขนำร้างจนสำเร็จความไคร้ไป
จากนั้นเสร็จพาเด็กไปส่งที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลแหลมศักดิ์
ซึ่งอยู่ใกล้กับร้านค้าที่ไปเอาตัวเด็กมาตอนแรกเลย
แล้วแม่เขาเนี่ยลูกหายไปทำยังไงดีไม่รู้ใครเอาไป
ก็เลยบอกชาวบ้านชาวบ้านจนเขาช่วยกันตามหาจนทั่วนะก็ไม่เจอนะฮะ
แม่เลี้ยงเองก็ตามหาตามหากันเป็นชั่วโมงครับ
แล้วก็ไปเจอลูกอยู่ที่หน้าที่ทำการของสำนักงานเทศบาล
แล้วก็ไปซักว่าไปไหนมาหายไปไหนมาไปทำอะไรมาทำไมหายไปนานเป็นชั่วโมง
เด็กก็ยอมบอกว่าถูกในซีหนุ่มเล่ร่อนคนนั้นพาไปข่มขืน
เด็กก็บอกแม่แม่ตกใจมากครับเหตุผลที่ไปเพราะว่าก็เคยเจอกันอยู่แล้ว
เพราะว่าก็เคยไปขอข้าวที่บ้านกินนะฮะเลยคิดว่าลูกเองก็คงจะคิดว่าก็คุ้นหน้าคุ้นตา
ลูกก็เลยยอมไปด้วยแต่ก็ไม่คิดเลยว่าคนที่เคยช่วยเคยให้ข้าวเขากิน
เคยให้เงินเขาใช้แบบนี้แล้วจะมาก่อเหตุกับลูกเขาแบบนี้นะครับ
พอจับกลุ่มตัวในซีได้นะครับก็เนี่ยฮะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

จุดที่ไปเอาตัวน้องมาจากร้านค้าริมทาง
แล้วก็พาไปจุดที่สองคือขนำร้างที่พาไปข่มขืนกระทำชำราว
จุดสุดท้ายก็เป็นจุดที่พาเด็กไปส่งก็หน้าสำนักงานเทศบาล
แล้วก็ทำแผนเสร็จปุ๊บก็คุมตัวไปขังเอาไว้ที่สพอ่าวลึกก่อน
ก็แจ้งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองเพื่ออนาจาร
มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
แล้วก็ต้องมีการประสานสหวิชาชีพไปสอบปากคำกับเด็กอีกครั้งหนึ่ง